การปิดล้อมหมู่บ้านที่บ้านห้วยละเบ้ายาจังหวัดน่านนะครับ
ปิดล้อมหมู่บ้านในรอบนี้เป็นการสกัดกั้นและแก้ไขปัญหายาเสพติดอีกหนึ่งรอบ

เจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจปะทะกันกับแก๊งค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดน่าน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นนะครับ
ถูกยิงได้รับบาดเจ็บและวิสามันคนร้ายเสียชีวิตหนึ่งคนนะครับ
โดยในวันนี้นายสุวัสดิ์พรมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน
พลตรีนรงชัยแก้วกล้าผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบ
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกวีรชัยบ้างเงินรอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน่านนะครับ
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองกว่าห้าร้อยนาย
กระจายกำลังปิดล้อมบ้านห้วยละเบ้ายาตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่านอีกครั้ง

หลังจากที่มีกลุ่มคนร้ายไม่ทราบจำนวนยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่
ขณะที่เข้าตรวจค้นยาเสพติด
เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่นั้นบาดเจ็บ สิบเอ็ด นายเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังในการปิดล้อมหมู่บ้านปิดทางเข้าออก

ก่อนที่กลุ่มผู้ค้ายาเสพติดซึ่งซ่อนตัวอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชม
เปิดฉากยิงก่อน แล้วก็เป็นการประทะกัน
ทำให้ทหารจากกองพันทหารมาที่ สิบห้า บาดเจ็บสองนาย
การประทะกันก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณสวนลำไยห่างจากหมู่บ้านไปทางทิศตะวันออกประมาณ ห้า กิโลเมตร
เจ้าหน้าที่วิสามันฆาตกรรมนายเว่นควรแซ่จ๋าวหรือว่าฉายาคือซัดดำ
แกนนำหนึ่งในกลุ่มผู้ค้ายานะครับที่ยิงแล้วก็หลบหนีเจ้าหน้าที่
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ด้านพลตรีณรงค์ชัยแก้วกล้านะครับ
เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ก็เฝ้าติดตามพฤติกรรมมาโดยตลอดครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ตรวจยึดปืนลูกซองยาวสามกระบอก
ปืนคาบินหนึ่งกระบอกปืนแก๊ปสี่กระบอก
และเลื่อยโซ่ยนต์อีกหกเครื่องนะครับ

ยังได้เรียกตรวจชื่อชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน
แล้วก็โรงเรียนใกล้เคียงเพื่อแยกประวัติ

ถูกนำไปเป็นกันชนของฝ่ายตรงข้าม

ก็กระจายกำลังไปตรวจค้นในหมู่บ้านใกล้เคียง
ประสานกับกำนันประสานกับผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ให้ช่วยการตรวจสอบลูกบ้านและคนแปลกหน้า
เนื่องจากเกรงว่าคนร้ายอาจจะหลบหนีเข้าไปพักอาศัยอิงแอบ
ทั้งในหมู่บ้านห้วยปุก วังตาห้วยระพี แล้วก็น้ำหงาวนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ